กรณีนี้นะครับคุณผู้ชมครับลุงก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปงานศพมา
เป็นจังหวะเดียวกับที่กลุ่มวัยรุ่นก็จะถอยรถคุณวรพร
มันก็มาขวางกันเก้กังเก้กังกันอยู่
ปรากฏว่าวัยรุ่นลงมา ตืบซะหมอบเลยครับ
ถ้าดูเฉพาะคลิปคุณผู้ชมเห็นเป็นอย่างไร นี่คือกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านนะครับ

รุมคุณลุงอีกสี่คนลุงสลบไปเหตุเกิดยี่สิบสี่ตุลาคมสองทุ่มได้
นะครับชาวบ้านก็นำตัวลุงส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
แต่วัยรุ่นที่ก่อเหตุตอนนั้นบอกว่าโอ้โหผมต่อยลุงแค่หมัดเดียวแค่นั้นเอง
นะฮะหลังเกิดเหตุหนึ่งในสี่วัยรุ่นที่รุมทำร้ายลุงเนี่ย
ไปโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะบอกว่ายังไงไหม รู้ครับว่าพวกพี่รุ่นใหญ่
แต่ระวังรุ่นใหม่แบบผมด้วยนะครับนี่ฮะและมีจุ๊บด้วย
วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณลุงที่ได้รับบาดเจ็บลุงสิงห์รอดเนียมอายุห้าสิบ
เล่าบอกว่ากลับจากงานศพขี่มอเตอร์ไซค์จะเข้าบ้าน
พอถึงปากซอยร้านเนี่ยร้านเคคอฟฟี่เนี่ยเจอวัยรุ่นกำลังถอยรถเก๋งจะออกมาใช่ไหม
แล้วมันก็มาหยุดเก้กังกันอยู่ตรงนั้นนะครับวัยรุ่นไม่พอใจ
ก็เข้ามาทำร้ายแบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปหมอว่าไงลุง
หมอบอกว่ากระโหลกลุงแตกนะแล้วก็มีเลือดออกที่เยื่อหุ้มสมอง
กระดูกต้นคอดอกตอนนี้ปวดไปทั้งตัวเลยแต่หมอบอกว่ามารักษาตัวที่บ้านก่อน
แล้วแล้วสาเหตุเรื่องอะไรอะที่โดนรุมทำร้าย ก็เรื่องรถเนี่ยแหละมันขวางกัน
ผมก็จะเข้าเขาก็จะออกไง แต่เขารถเก่งเขารถรถใหญ่ใช่ไหมไอ้ไอ้
คนที่มีเรื่องผมนั้นรู้จักแต่อีกเพื่อนเขาอีก
รู้จักแต่ไม่สนิทเป็นเด็กรุ่นน้องเด็กรุ่นหลานว่างั้นเลยดีกว่าแต่

นางรัตดารอดเนียมเป็นภรรยาของลุงสิงห์เนี่ยเล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุได้ยินแล้วเสียงเออะโวยวายพอออกไปดู
อ้าวสามีนอนสลบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลยพาส่งโรงพยาบาลแล้วไปแจ้งความที่สภ.โคกขามให้ดำเนิน
คดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขอให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเราไปฟังฝั่งคนที่นะ ที่ทำร้ายบ้าง นาง
ปูเป้ครับปูเป้เป็นแฟนสาวของผู้ชายเสื้อสีดำที่ไป
ต่อยลุงสิงห์ในคลิปน่ะนะฮะเธอเล่าบอกว่าก็นั่นแหละเหตุ
การก็คือมาจอดรถขวางกันอยู่แต่ว่าแฟนของเธอเนี่ยเดิน
ไปถามลุงบอกว่าไม่เห็นรถเหรอแล้วลุงสิงห์ก็จอดรถลงมา
ต่อยแฟนเธอก่อนจนกลายเป็นเรื่องอย่างในคลิป หลังจากเหตุ
การนี้นะครับเธอไปขอโทษคุณลุงแต่ฝั่งคุณลุงไม่ยอม
ความบอกเรียกค่าเสียหายสามหมื่นแต่เธอบอกว่าให้ได้แค่แปด
พันเท่านั้นแหละถ้าจะเอามากกว่านี้ก็คงต้องแจ้งความแล้วไป

เห็นรถเหรอ เท่านั้นแหละเขาก็เลยว่าอ้าวแล้วเขาก็ลงมาต่อย
เลยทีนี้เขาต่อยก่อนค่ะไม่มีให้หรอกค่ะ
ก็คือต้องไปไก่เกลี่ยดีกว่า